ปกติเขาก็จะมีงานบุญมีพิธีต่าง
แต่ในงานนี้เขายังมีการจัดการแข่งขัน
ที่บอกเลยว่าโอ้โหสนุกจุกมัน
วันนี้เป็นการแข่งขันกินข้าวปุ้นรอบชิงชนะเลิศค่ะ

เออคุณดูดิไวมากไวมาก
เลยค่ะตัวแค่นี้นะ

แต่กินเร็วและกินไวมาก
เรียกได้ว่าดุดันไม่เกรงใจใคร ใช่กินแบบดุดันไม่เกรงใจใครเลย
นี่คือบรรยากาศการแข่งขันกินข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนนั่นเอง
ภายในงานบุญภเวทที่ วัด ศิลา อาดตำบลท่าศิลาอำเภอส่องดาว จังหวัด สกลนคร ค่ะ รอบชิงชนะเลิศใน วันนี้ เจ๊ก้อย จะอยู่ลำดับที่
การแข่งขันนี่มีผู้เข้าร่วมแข่งขันประมาณยี่สิบคน
และพี่ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ลงแข่ง
กติกานะคะจะต้องกิน ขนมจีนให้หมด ภายใน หนึ่ง กิโลกรัมเป็นเอฟซี น้องๆหนูๆที่มาช่วย เชียร์กันนะคะ
แต่ละคนนี่สู้ชีวิตทั้งจกทั้งจ้วงทั้งสาวทั้งโอ้โหอะไรกันมาหมดเลยแต่พี่ผู้หญิงคนนี้ก็คือเจ๊ก้อยโซยแหล่ ก็รับ้ ชัยชนะไปค่ะ เหนือชายทุกคนโอ ครับ
เข้าร่วมแข่งขันด้วยเลย เขา ใช้เวลาเท่าไหร่รู้ไหม เก่ง จริง
คุณ ภาพเนี้ย อะไร
แทบจะไม่ได้เพลย์เลยนะใช้เวลาไปหนึ่งนาทียี่สิบหกวินาที
ไวมากเราไม่ได้ทำการกอภาพนะความไวของคุณพี่นี่คือความไวความเร็วจริง
สุดยอดหมดเกลี้ยงกระมังเลยค่ะคุณค่ะสุดยอดมากแล้วก็ได้รับรางวัลเป็นเงินสด สามพัน บาท
แถมยังมีประกันชีวิตส่วนบุคคลด้วยด้วย
ฉันชอบ แข่งกินปั๊บแถมประกันชีวิตเล แถมประกันชีวิตให้เหรอ
เห็นบอกว่ามีรางวัลแถมให้ ก็ คือ เขาก็บอกว่าอะไหนๆก็ทำเวลาได้เร็วที่สุดแล้ว

ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่สร้างสีสันให้กับงานบุญภเวทนะคะ
เข้าไปติดตามเรื่องราวน่ารักของพี่ก้อยต่อได้ที่
ผมจะบอกให้แบบนี้ส่วนใหญ่รูปร่างแบบผอมเนี่ย
กินเก่ง แล้วชนะ ระดับโลกหลายคน แล้ว กับ ไทยยี่สิบหก วินาทีนะคะ ก็ เ

แต่ก็เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลเหมือนกันนะคะ